มาดูเรื่องที่เขาแชร์กันหนักมากในโลกโซเชียล
แล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับ
บางคนก็อาจว่ากลัวว่าเรื่องนี้มันจะถูกโยงไปเกี่ยวกับเรื่องของการเมือง
การชุมนุมพฤติกรรมเยาวชนอะไรต่างนานา
รวมถึงเรื่องของสถาบันชาติอะไรเนี่ยนะฮะ
ก็เมื่อวานนี้นะครับมีคลิปหนึ่งถูกแชร์ออกมา
นักเรียนหญิงคนหนึ่งถูกตบกลางสถานีรถไฟนะฮะ
มีป้าคนหนึ่งเดินมาตบหาว่าเธอนั้นไม่ยืนตรงเคารพทงชาติ

จะบอกว่าเป็นจังหวะที่ไม่สามารถจับภาพการตบได้นะ
แต่เป็นจังหวะที่เด็กนักเรียนหญิงนั่งซุดลงกับพื้นแล้ว
แล้วก็ป้าท่านนี้ก็ยังตามมาด่าอีกสักครู่
คุณผู้ชมดูคลิปกันก่อนนะฮะเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ
นี่แหละฮะเป็นคลิปที่มีคนเอามาโพสต์

มีเด็กโรงเรียนเราโดนตบหน้ากลางสถานีรถไฟ
เพราะไม่ยืนเคารพทงชาติ

กำลังตะโกนด่าเด็กนักเรียน
เด็กนักเรียนนั่งซุดลงไปกับพื้นแล้วนะฮะ
แล้วก็มีเพื่อนนักเรียนคอยปลอบใจอยู่นะครับ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงหกโมงเย็นของเมื่อวานนะฮะ
ก็เป็นช่วงเวลาที่สถานีรถไฟที่อายุทยาเนี่ย

ทุกคนก็ยืนตรงรวมถึงเพื่อนของนักเรียนที่ถูกตบ
มีเพียงน้องนักเรียนคนเดียวที่ไม่ได้ยืนขึ้น
เมื่อเพลงชาติจบลงนะฮะ
สาวเสื้อแดงคนนี้ป้าเสื้อแดงคนนี้

ก็เดินข้ามรางรถไฟมาเลยนะฮะ
เข้าไปต่อว่าต่อขานเด็กนักเรียน
แล้วก็จิกผมแล้วก็ตบน้องคนนั้น
จนคนที่เห็นเหตุการณ์ต้องเข้ามาห้าม
นี่จังหวะนี้จังหวะตบเนี่ยเป็นจังหวะที่ค่ะ
กล้องของสถานีรถไฟสามารถบันทึกภาพไว้ได้
แต่สิ่งที่มันแชร์อยู่ในโซเชียลเนี่ย
เป็นสิ่งที่คนเขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้
จังหวะที่ป้าด่าเด็กนักเรียนหลังจากตบแล้วนะครับ
เรื่องนี้ก็ต้องถึงโรงพักสิครับ
เพราะว่าญาติของเด็กนักเรียนหญิง
คือเด็กนักเรียนหญิงคนนี้อายุแค่สิบห้าปี

ไปแจ้งความที่สพพระนครศรีธุยาด้วย
โดยตำรวจก็พาตัวของเด็กไปชี้จุดเกิดเหตุ
คือสถานีรถไฟยุธยาเนี่ยนะครับ
พร้อมกับต้องรวบรวมภาพจากกล้องวงจรปิดไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดชัดเจนนะครับ
ทางญาติของเด็กรวมถึงแม่ของเด็กเนี่ย
ก็ไม่ค่อยให้ได้ให้สัมภาษณ์นักข่าวมากนัก
เพียงแต่บอกสั้นบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้น
คู่กรณีหรือคุณป้าเท่านั้นเข้าใจผิด
จริงแล้วนะฮะเด็กนักเรียนหญิงที่ถูกตบ
คือเธอมีประจำเดือนคือประจำเดือนมาปวดท้องอย่างแรง
เธอจึงไม่สามารถที่จะลุกขึ้นยืนตรงได้
นี่แหละฮะเป็นเหตุผลที่เธอไม่ได้ลุกขึ้นยืนเคารพทงชาติ
เพราะเธอมีประจำเดือนปวดท้องหนักนะฮะ ตอนนี้ตำรวจได้เชิญตัว
ผู้หญิงเสื้อแดงนะครับ ซึ่งทราบในเบื้องต้นบอกว่า
เป็นแม่ค้าขายโรตีอยู่ที่สถานีรถไฟเนี่ย
ให้มาพบพนักงานสอบสวนนะครับคือเข้ามาพบแล้วเมื่อคืน
แล้วก็เดินทางมาพบพนักงานสอบสวนรวมถึง ให้เด็กหญิงผู้เสียหายเนี่ย
ชี้ตัว ถามว่าป้าเสื้อแดงหรือว่าแม่ค้าขายโรตีคนนี้
รับไหมว่าเป็นคนไปตบเด็กจริง
ก็ต้องยอมรับเพราะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดนั้น
เห็นชัดเจนนะฮะเธอบอกว่าเธอเป็นคนก่อเหตุจริง ค่ะ
แต่ที่ทำลงไปเพราะตอนนั้นคือโมโห
เห็นว่าเด็กไม่ยืนตรงเคารพทงชาติ
ก็เลยเดินไปต่อว่าต่อขานจนเกิดเรื่องขึ้น
แล้วเธอก็ยอมรับว่าเธอก็ไปจิกผม
แล้วก็ไปตบหน้าเด็กนักเรียนจริง
แล้วก็มีคนมาห้ามช่วยให้แยกย้ายนะฮะ
เบื้องต้นตำรวจเตรียมแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายนะครับ
แล้วก็ความคืบหน้าล่าสุดในเช้าวันนี้นะฮะ
ก็คือช่วงสิบโมงเช้าพนักงานสอบสวน
ได้นัดเด็กหญิงที่ถูกทำร้ายร่างกาย

โดยจะมีหน่วยงานสหวิชาชีพเข้ามาช่วยสอบปากคำผู้เสียหาย
เนื่องจากยังเป็นเด็กหญิงอยู่อายุเพียงสิบห้าปีเท่านั้นเองนะครับ
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
แต่ถ้าผู้เสียหายไม่ยินยอมก็เป็นสิทธิ์ของผู้เสียหายนะฮะ
แล้วทีนี้ถามว่าคุณป้าเสื้อแดงที่เป็นคนไปตบน้องเขาเนี่ย
จะต้องถูกดำเนินคดีฟ้องร้องอย่างไร
ก็ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลกันต่อไปนะครับ

เรื่องของการทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายแก่กายและใจ
นี่แหละครับเป็นข้อหาที่สำคัญที่คุณป้าเนี่ยจะโดนนะครับ
แล้วก็ทางด้านของนายพรชัยรองผู้มนวยการโรงเรียนของน้องนักเรียน

ก็ยืนยันว่านักเรียนหญิงที่ถูกทำร้ายจริงเป็นเด็กดี
แล้วก็เป็นนักเรียนกิจกรรมที่มีความประพฤติเรียบร้อย
แล้วก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการเมืองเรื่องของการชุมนุมอย่างแน่นอนเลยนะครับ
แล้วก็เชื่อว่าเด็กนักเรียนหญิงคือลุกขึ้นยืนไม่ไหว
เพราะปวดท้องจากกรณีของประจำเดือนมานะครับ
ทีนี้ผอโรงเรียนครูของโรงเรียน
ก็ต้องมีสิทธิ์มีหน้าที่ในการที่จะปกป้องผลประโยชน์ของนักเรียนด้วยนะฮะ
เมื่อวานมีคนเป็นครูที่พาเด็กหญิงไปแจ้งความดำเนินคดี
กับคุณป้าเสื้อแดงคนนี้ก็มีการโพสต์เหมือนกัน
บอกว่าครูพาเด็กไปแจ้งความก็ไปปกป้องผลประโยชน์ของเด็กนักเรียน
แต่ก็ถูกป้าเสื้อแดงด่าเหมือนกัน
ด่าบอกว่าโอ้โหเป็นครูภาษาอะไร
ครูขออภัยคำหยาบจริง เฮียอะไรอะไรอย่างนี้
ทำไมถึงเข้าข้างแต่เด็ก
แต่ทีนี้ตำรวจต้องเรียกมาสอบปากคำทั้งสองฝ่าย
โดยเฉพาะผู้ก่อเหตุถ้าทำผิดยอมรับ
ก็ต้องถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายนะ
จะถูกปรับหรือถูกอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
เป็นสัญญาณไม่ค่อยดีนะคะความแตกต่างทางความคิด
แล้วมาทำร้ายทางร่างกายกันแบบนี้นะ
ในสถานการณ์เรื่องของการเมืองการชุมนุม

มันมีความอ่อนไหวอยู่นะคะใจเย็นค่ะ